เริ่มกันที่ประเด็นที่ทั่วโลกจับตามองค่ะ
สำหรับการแสดงทัศนะหรือว่าการดีเบต
ระหว่างผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะ
นางฮิลลารีคลินตันจากพรรคเดโมแครตนะคะ
รวมทั้งนายโดนัลด์ทรัมป์จากริพับลิกันนะคะ
วันนี้มีการพูดถึงเป็นการแตะบางส่วนเท่านั้นนะคะ

เรื่องของการว่างงานการเหยียดเชื้อชาติ
รวมทั้งความมั่นคงด้วยนะคะ
ซึ่งตั้งแต่ก่อนที่จะมีการดีเบตแล้ว
ก็จะมีการทำโพลออกมาต่างนะคะ

ระหว่างการดีเบตก็มีการทำโพล
มีการสลับกันขึ้นลงนะคะเป็นปกตินะคะ
ใช่ครับก่อนจะเริ่มการดีเบต
คะแนนของนางฮิลารี่นั้นนำอยู่เล็กน้อยคุณผู้ชม

คะแนนของนางฮิวรี่นั้นก็เติบโต
แล้วก็นำขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ

เสร็จสิ้นลงไปเมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ในตัวผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
ซึ่งพบว่านางฮิลลารีคลินตันตัวแทนจากพักเดโมแครต

ทิ้งห่างนายโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนจากพรรครีพับลิกันไปที่
มีคะแนนความนิยมเพียงร้อยละยี่สิบเจ็ดเท่านั้นครับ
ขณะที่ก่อนการดีเบตจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
ทางด้านของนายสำนักข่าว
ก็ได้ออกมาเปิดเผยผลสำรวจความนิยมของตัวนางคลินตันเอง

จะเห็นได้ว่านับตั้งแต่เดือนมิถุนายนของปีที่แล้ว
นางคลินตันมีคะแนนนำอยู่เสมอมาครับ
โดยผลสำรวจในเดือนนี้พบว่านางคลินตันนั้น

นำในทรัมป์ที่มีคะแนนความนิยมอยู่ที่ร้อยละสี่สิบสี่จุดสองเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ
ในตัวผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงก่อน
แล้วก็หลังการเลือกตั้งในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ
พบว่าในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะย้อนกลับไปนะคะ
ประธานาธิบดีได้เพิ่มสูงขึ้น สามจุดหนึ่ง ร้อยละ สามจุดหนึ่ง ในช่วง เจ็ด วันหลังจากการดีเบต
ถึงร้อยละสี่จุดสองหลังจากการดีเบต
ส่วนในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ คะแนนนิยมของนายบารักโอบามา
ซึ่งในช่วงเดือนกันยายนนั้นน้อยกว่าร้อยละสี่สิบก็ได้เพิ่มขึ้นนะคะ
ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ คะแนนนิยมของนายบารักโอบามา
หลังจากการดีเบตลดลงนะคะถึงร้อยละ
ซึ่งนี่ก็บ่งชี้ได้นะคะว่าการดีเบตแสดงวิสัยทัศน์ในครั้งที่ผ่านมา
ส่งผลต่อคะแนนความนิยมในตัวผู้สมัครเป็นอย่างมากค่ะ
อย่างไรก็ตามยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่านับจาก
เช่นไรบ้างนะครับเพราะว่าผลการสำรวจล่าสุด
แก่นโยบายด้านเศรษฐกิจการรับมือกับการก่อการร้าย
นโยบายการต่างประเทศระบบสุขภาพอาวุธปืนและปัญหาเรื่องของผู้อพยพนะครับ
ซึ่งประเด็นเหล่านี้ล้วนเป็นประเด็นที่กระทบต่อปากท้องของชาวอเมริกันมากที่สุด
และในทรัมป์เองก็หยิบยกขึ้นมาใช้ในการหาเสียงอย่างดุเดือด
หลายครั้งต่อหลายครั้งด้วยกันครับ